คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกับอดีตซิลที่ไปเป็นทีมงานสนับสนุน
ภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตกลับบ้านเนี่ยนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นก็ยังคงมีกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องของน้ำที่ระบายออกจากถ้ำตอนนี้ต้องถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ
เพราะว่าปริมาณลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ติดตามได้จากคุณทัศนัยโคตรทอง ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดๆมาจากพื้นที่

คุณสุภาษลาคุณรสลินคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศด้านนอกถ้ำกันบ้าง
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นเห็นภาพอย่างชัดเจนมากขึ้นครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังของผมทั้งหมดเนี่ยคือ
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
ถ้ำหลวงอยู่ตรงนี้ครับอยู่ด้านหลังของผม
ยังคงอยู่ด้านในคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
อนาเขตของถ้ำของเขาเนี่ยมันกว้างใหญ่ภายศาลมาก
มวลน้ำจากเขายังคงไหลลงมาที่ถ้ำอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าวันนี้จากการตรวจสอบล่าสุดระดับน้ำในถ้ำลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
รวมทั้งบนเขาที่คุณผู้ชมเห็นยังคงมีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วน
แต่ว่าล่าสุดนั้นยังไม่พบป่องที่สามารถลงไปที่เนินนมสาวได้นะครับ

เขาทำอะไรกันบ้างคุณผู้ชมภารกิจสำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้
ก็คือเรื่องของการเร่งนำท่ออากาศความยาวเนี่ยสี่กิโลเมตรนะครับ
เดินต่อไปถึงเนินนมสาวที่สิบสามชีวิตนั้นอาศัยอยู่ก็จะมีผูกกันกับสายสื่อสารนะฮะ
แล้วก็สายออกซิเจนต่างสายโทรศัพท์ต่างเนี่ย
พันด้วยพลาสติกกันน้ำเดินสายเข้าไปภายในเพื่อให้ข้างในนั้นสามารถมีอากาศหายใจอย่างเพียงพอ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่นะครับแล้วก็ให้ครอบครัวสามารถสื่อสารกับทั้งสิบสามคนได้
ทางทหารออกมาให้ข้อมูลกับผมนะครับว่าตอนนี้เป็นเรื่องที่ยากที่เราทุกคนต้องทำงานแข่งกับธรรมชาติ
ทั้งน้ำในถ้ำทั้งฝนที่ตกลงมาในช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ไม่มีใครสามารถคาดการณ์อะไรได้เลยครับว่านาทีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
การนำทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำด้วยการดำน้ำคือเรื่องที่เสี่ยงและยากมากเกินไป
เพราะว่าขนาดหน่วยซิลเองชำนาญมากก็ยังประสบเหตุถึงขั้นกับเสียชีวิต
ทำให้ภารกิจนี้อาจต้องมีการดำเนินต่อไปเรื่อยหรือต้องรอให้น้ำลดหลังช่วงมรสุม
จึงสามารถนำทั้งสามคนออกมาได้หลายคนอาจจะมีคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่า
อาจจะต้องรอถึงสี่เดือนหรือเปล่าหรือรอหลังช่วงเดือนมกราคมซึ่งน้ำลดแล้วหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่มีใครสามารถจะตอบได้ แล้วถ้าเกิดหลังจากนี้น้ำแห้งลงสนิทแล้วเนี่ย
ทหารเองจะมีการนำกำลังเข้าไปสำรวจในถ้ำด้วยครับเพื่อไปจัดทำแผนที่จัดทำข้อมูลอย่างละเอียด
ป้องกันการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกพร้อมย้ำตอนนี้ทหารทุกนายทุกหมู่เหล่าที่ทำงานที่นี่
ยังคงมีกำลังใจดีโดยเฉพาะหน่วยซิลถึงแม้ว่าจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็ตามนะครับ
พาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องของระดับน้ำในถ้ำกันหน่อยตรวจสอบล่าสุดเมื่อสักประมาณบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
รายงานออกมาจากในถ้ำระดับน้ำหน้าถ้ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรซึ่งลดลงต่ำที่สุดในรอบเกือบ สิบสาม วันที่ผ่านมาครับ
นายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็บอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่า หลังจากที่ขึ้นไปสำรวจโพรงที่เจาะเพื่อช่วยเหลือทั้ง สิบสาม คนแล้วเนี่ยบอกว่าตอนนี้
ตนเองรับผิดชอบขึ้นไปสำรวจด้านทิศใต้เป็นฝั่งปลายของถ้ำแล้ว
พบว่ามีโพรงสี่โพรงซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน
และโพรงที่สี่ซึ่งอยู่บริเวณเส้นแผนที่ถ้ำเลยนะครับ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะขึ้นไปเนี่ย
ทหารมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดก็เดินสำรวจและพบโพรงนี้
โดยสามารถโรยตัวลงไปได้ประมาณยี่สิบเมตร

จากนั้นเนี่ยก็มีการเดินสำรวจต่อไปถึงโพรง
โพรงอีกสักประมาณยี่สิบเมตรแต่ก็ไปต่อไม่ได้
ไปเจอก้อนหินสักประมาณเก้าก้อนนะฮะ
แล้วก็หล่นมาปิดทางเอาไว้ก็ทำให้สามารถไม่สามารถจะไปต่อได้นะครับ
จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็ใช้กล้องเขาเรียกว่าโบสโคปนะฮะ

ก็ยังไปติดกับก้อนหินวางเรียงรายตลอดแนวนะครับ
จึงให้ทหารใช้เหรียญลองหย่อนลองขูดไปดู
พอขูดลงไปก็เป็นแนวลึกจึงพบว่าก้อนหินนั้นไม่ใช่ก้อนหินที่แข็งแกร่ง
จึงใช้ค้อนทุบออกทั้งหมดแล้วก็เดินสำรวจต่อ
ซึ่งคิดว่าโพรงนี้จะเป็นโพรงที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบพิกัดที่ชัดเจนจากจุดที่เนินนมสาวที่สิบสามคนนั้นรอคอยอยู่
แต่ว่าต้องสำรวจกันต่อหาโพรงหาปล่องกันต่อนะครับ

หากทราบว่าโพรงไหนใกล้เคียงก็จะไปเจาะไปขุดดูไปสำรวจดู
เหนือจากการขุดเจาะแล้ววันนี้ก็มีการขอทำภารกิจในการหาพิกัดสำรวจพื้นที่ด้วย
ซึ่งวันนี้ก็วิธีการก็จะมีการทำควบคู่ไปแล้วก็คาดว่าจะได้ผลที่แม่นยำที่สุดนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศด้านล่างที่บริเวณหน้าถ้ำกันหน่อย
ขณะที่การเข้าไปทำข่าวของสื่อมวลชนทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
ข้างจะมีปัญหาวุ่นวายมากพอสมควรจึงต้องมีการจัดระเบียบนะครับ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายกระทรวงการต่างประเทศ

มีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรายงานกลับไปให้คุณผู้ชมทราบทันทีโดยเฉพาะเรื่องของการสำรวจโพรงด้านบนแล้วก็ล่าสุดผมมีการได้ไปพูดคุยกับนักดำน้ำที่เข้าไปในถ้ำเขาจะมองเรื่องของโอกาสในการนำทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำอย่างไรติดตามกันต่อในช่วงของไทยรัฐนิวโชว์นะครับธีรเดชคงเฉลิมวัฒน์ถ่ายภาพทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะหลังจากนี้ก็คงต้องติดตามการแถลงข่าวนะคะจากผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการก็คืออดีต
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาหลังจากนี้สักพักแล้วนะคะ